เพลงเพื่อชีวิตน่าจะได้เฮกันเสียงดังเลยนะคะ
เพราะว่ามีการกลับมาสำหรับคอนเสิร์ตห้าสิบปี
คัมภีร์ผีโรงเย็นครั้งนี้เนี่ยพี่ปูบอกว่า
เอาเพลงฮิตแล้วก็เพลงอัลบั้มใหม่ออกมาด้วยนะคะ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้จะมีอะไรบ้าง
ติดตามได้กับคุณเรือนขวัญขุนวงค่ะ
รักสาวสักคน รักสาวสักคนเขาไม่สนใจเรา เขาไม่สนใจเรา ชีวิตจำ
เศร้า เพราะเราเป็นผีโรงเย็น
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งตำนานเพลงเพื่อชีวิตของเมืองไทยนะคะ
กำลังกลับมาแล้วค่ะกับคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
พี่ปูพงษ์สิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
พี่ปูพงศิษย์คะคอนเสิร์ตครั้งนี้เขาบอกว่า
ครบรอบ ห้าสิบ ปี ปูพงศิษฐ์ผีอะไรนะพี่
โรงเย็น ผีโรงเย็นไอ้ห้าสิบปีที่ว่าเนี่ย
ไม่ใช่มันอยู่ในวงการ ห้าสิบ ปีนะ แต่ว่าพี่ปูเนี่ย
อายุ ห้าสิบ ปีแล้วคุณผู้ชมแหมหน้ายังเด้งๆอยู่เลยนะ
แล้วผีโรงเย็นคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีความน่ากลัว
มีผีมาเยอะหรือพี่หรือไงทำไมต้องเป็นผีโรงเย็น
ผีโลงเย็นนี่เป็นเป็นชื่อชื่อเพลงเพลงแรกที่ที่ผมแต่ง
เพลงแรกเลย อืม เพลงแรกในชีวิต ตอนนั้นวัยนั้นเราเราเป็นเด็ก
ค่ะ อ๋อ อยากแต่งเพลง ก็หัดแต่ง ก็เป็นเพลงแรกในชีวิต
หลงรักสาวสักคน หลงรักสาวสักคนเขาไม่สนใจเราเขาไม่สนใจเราชีวิตจำต้องเศร้า เพราะเราเป็นผีโรงเย็นผีโรงเย็นผีโรงเย็น ในคอนเสิร์ตเพลงนี้ค่ะพี่ได้เลือกเพลงอะไรบ้าง
ที่จะมาเล่นให้เราได้ได้ฟังกัน ปกติเวลาเล่นจะไม่ค่อยเอาเพลง
ที่มันคนไม่ค่อยรู้จักออกมาเล่น ผมว่าคิดว่าคอนเสิร์ตนี้จะ อืม
เอาเพลงที่ คนเขาไม่ค่อยรู้จัก จะเอามาเล่นเยอะหน่อย ค่ะ
กี่เพลงพี่กี่เพลง ทั้งหมดเตรียมไว้
ห้าสิบแต่คิดว่าคงเล่นได้แค่สามสิบ แล้วเมื่อกี้ดูในงานเปิดตัวเนี่ย
ก็มีการอิงกระแสด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเสือดำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่ปูเองเนี่ยก็แต่งเพลงเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้ว
เป็นยังไงบ้างพี่ในส่วนช่วงนี้ เราเองมีศิลปินจะทำอะไรได้
เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ผมผมว่าปัญหาเรื่องส่วนตัวของ
สิ่งที่ภาครัฐควรทำคือ ทำยังไงอย่างเรา
ตอนนี้มีกระแสเยอะ เราก็ดูผู้หลักผู้ใหญ่ในในป่า
ไม้ออกมาพูด อย่างขาดแคลนอาวุธ ค่ะ
อืม ขาดแคลนทุนทรัพย์ขาดแคลนอะไรก็ก็ให้เขาสิ

เขามันจะได้ดีขึ้น ซึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้เองเนี่ยก็มีเพลงเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์เหมือนกันใช่ไหมคะพี่ปู
ที่ว่านี่ผมแต่งมาตั้งแต่ปีสามสองแล้วครับ

ครับแล้วก็เป็นเพลงที่ที่เอากลับมาร้องเพราะว่าคนเขาขอ
ถึงบ้านเมืองของเราจะฝืดเคือง พืชพันธุ์และป่าไม้แหล่งอาหาร มนุษย์ผู้รุกรานทำลายลงไป พี่ปูคะทิ้งท้ายหน่อยละกันค่ะฝากคอนเสิร์ตนี้กับแฟนๆหน่อยละกันนะคะ
ว่าเล่นยังไงอะไรที่ไหนบ้างคะพี่ ครับเอ่อ
สิบ มีนาคมเนี่ยนะครับ ที่ อืม
จองบัตรได้ที่ All Ticket แล้วก็เซเว่น
ก็เป็นคอนเสิร์ต ห้าสิบ ปีคัมภีร์ ผี โรงเย็นนะคะคุณผู้ชม เอาวันนี้ขอบคุณพี่ปูมาก ผีโรง เย็น

ชอบเพลงเพื่อชีวิตก็อย่าลืมจับจองบัตรกันได้เลยนะคะ
ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนพร้อมแล้วสำหรับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สิบ มีนาคมนี้ก็ไปเจอกับพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์กันได้นะคะ